ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเหตุเกิดจากความไว้ใจ
คือเป็นลูกสาวเนี่ยพาเพื่อนธอมมาพักอาศัยที่บ้าน
ก็เห็นว่าเป็นเพื่อนลูกสาวนะก็ให้มาสักพักหนึ่งค่ะ
อ้าวทรัพย์สินหายไปไหนหมดเลย
ธอมที่ว่าเป็นเพื่อนลูกนี่แหละขโมยไปหมดเลยค่ะ
ตำรวจสพพระประแดงนะคะไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในตำบลบางกระสอบ
จังหวัดสมุทรปราการ เพราะว่ามีคนมาร้องเรียนมาแจ้งความ
บอกว่าถูกเพื่อนลูกลักทรัพย์สินไปกว่าแสนบาทแน่
นี่คือนางสมพิษเต็งเจริญอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะคะซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวพาเพื่อนที่เป็นธอมมาพักที่บ้าน
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าคนนี้ก็เห็นหน้าค่าตากันเป็นประจำอยู่

ทีนี้กลับมาตั้งใจว่าจะเอาเงินที่รับมาจากการรับจ้างเลี้ยงเด็ก

ปรากฏว่าเงินสดสองหมื่นเก้าพันบาท
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทหายไปค่ะ
นางสาวธิดารัฐช้างทองลูกสาวก็เล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านเลย
แม่ออกไปธุระใช่ไหมตัวเธอก็ไม่อยู่
มีเพื่อนธอมคนนี้แหละที่อยู่บ้านคนเดียว
พอกลับมาที่บ้านก็ปรากฏว่าเพื่อนคนนี้เก็บเสื้อผ้าออกไปแล้ว

จนกระทั่งเพื่อนนะคะขออภัยจนกระทั่งแม่มาบอกว่า
เงินกับทองแม่หายในลิ้นชักที่เก็บเอาไว้เนี่ยหายไปหมดเลย
เธอเลยบอกว่าต้องเป็นเพื่อนธอมของเธอแน่ที่เป็นคนก่อเหตุ
เพราะโทรหาหลายครั้งก็ไม่รับสายเลย
ตัดสินใจปรึกษาแม่แล้วแจ้งตำรวจเลยค่ะ
เพื่อจะติดตามตัวเพื่อนแสบรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้